ที่สุราษฎร์ธานีกรณีชายวัย สี่สิบเจ็ด ปี
ที่ถูกยิงเสียชีวิตอยู่หน้าบ้านของอดีตภรรยา
ต่อมาหลานชายของภรรยาวัยสิบสี่ปี
มามอบตัวกับตำรวจอ้างว่าเป็นมือปืนที่ก่อเหตุเอง
ญาติของคนเสียชีวิตไม่เชื่อนะคะว่าเด็กอายุ สิบสี่ ปีจะเป็นคนทำ
เชื่อว่าอาจจะเป็นแพ้ที่มารับผิดแทนมือปืนตัวจริง
ตำรวจบอกว่ายังไม่ได้ปิดคดีเดี๋ยวจะต้องมีการสืบสวนกันต่อ
คุณผู้ชมย้อนกลับไปดูเหตุการณ์นี้คดีนี้กัน
จากกรณีนายโอภาษชูคงอายุสี่สิบเจ็ดปี
ถูกคนร้ายใช้ปืนขนาดเก้ามิลลิเมตร
ยิงเข้าที่แก้มข้างขวาทะลุท้ายทอยเสียชีวิต
เมื่อค่ำวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมที่ผ่านมา
คือถูกยิงหน้าบ้านหลังหนึ่งในอำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ซึ่งเป็นบ้านของอดีตภรรยาของผู้เสียชีวิต
ต่อมาวันที่สามมิถุนายนที่ผ่านมา
เยาวชนอายุสิบสี่ปีเป็นหลานของอดีตภรรยาของผู้เสียชีวิต
เข้ามอบตัวที่สภ.ไชยาแล้วก็รับสารภาพ
ว่าเป็นคนยิงชายอายุสี่สิบเจ็ดปี
สาเหตุเนี่ยเพราะว่าโกรธแค้นที่เคยถูกทำร้ายร่างกาย
จากนั้นพนักงานสอบสวนส่งตัวเยาวชนอายุ สิบสี่ ปี
ไปดำเนินคดีและเข้าสถานพินิจเด็ก
และคุ้มครองเด็กและเยาวชนสุราษฎร์ธานี
แต่เรื่องยังไม่จบเท่านี้
เพราะจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นญาติฝ่ายของผู้เสียชีวิต
ยังมีความเคลือบแคลงสงสัยในหลายประเด็น
โดยเฉพาะในตัวผู้ต้องหาที่ไม่เชื่อว่าเป็นคนร้ายจริง
เพราะด้วยอายุที่เพียงสิบสี่ปีเท่านั้นนะคะ
คิดว่าไม่กล้าจะลงมือก่อเหตุแค่คนเดียวได้
ทำให้เมื่อช่วงบ่ายวานนี้ครอบครัวผู้เสียชีวิตตกลงกันว่า
จะยังไม่เผาศพแต่จะทำพิธีชาปนกิจเผาจำลองไปก่อน
และจะนำศพไปเก็บเอาไว้จนกว่าตำรวจจะทำคดีนี้ให้เกิดความกระจ่าง
น้องสาวผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะเปิดเผยบอกว่า
ที่ผ่านมาแม้พี่ชายจะจดทะเบียนหย่ากับภรรยาแล้ว
แต่ก็เป็นเพียงในนามทำเพื่อธุรกรรมเท่านั้น
ยังคงไปมาหาสู่กันเสมอเพราะว่ามีลูกสองคนที่จะต้องร่วมกันดูแล
วันเกิดเหตุทราบว่าพี่ชายพักอยู่ในบ้านเช่าที่ตลาดชายา
อดีตภรรยาจะโทรศัพท์มาหาบอกให้ไปพบที่บ้านหลังเกิดเหตุ
ก็อยู่ห่างกันประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตร
คาดไม่ถึงว่าพี่ชายจะถูกยิงเสียชีวิต
ต่อมาหลังเกิดเหตุทราบว่าอดีตภรรยาของพี่ชาย
ไปให้ปากคำต่อพนักงานสอบสวนนะคะ
ว่าก่อนเกิดเหตุยืนคุยกับพี่ชายอยู่หน้าบ้าน
จู่เนี่ยก็มีคนร้ายยิงใส่พี่ชายจนล้มลง
ส่วนหลานที่อยู่ด้วยหายตัวไป
ซึ่งขัดกับพยานที่ระบุว่าขณะเกิดเหตุ
เห็นชายชะกันประมาณ สามถึงสี่ คนยืนอยู่ที่หน้าบ้านหลังเกิดเหตุ
ไม่นานได้ยินเสียงผู้หญิงกรีดร้อง

จากนั้นมีรถยนต์ขับออกไปจากบ้านอย่างรวดเร็ว

อีกทั้งยังพบพิรุธด้วยว่าข้อมูลการใช้โทรศัพท์
และข้อความในแอปพลิเคชันไลน์ในโทรศัพท์มือถือของพี่ชาย

จึงเป็นประเด็นค่ะที่ญาติยังคงสงสัย
แล้วก็อยากให้ตำรวจทำคดีอย่างโปร่งใส
ส่วนพันตำรวจเอกอรุณพงศ์ภารภพ
ผู้กำกับการสภ.ไชยาบอกนะคะ
ว่าหลังเกิดเหตุก็ไม่ได้นิ่งนอนใจในเรื่องคดี
ที่ผ่านมาส่งเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวน
แล้วก็เจ้าหน้าที่เกี่ยวข้องเก็บรายละเอียด

ติดตามสาเหตุและคนร้ายที่ก่อเหตุมาโดยตลอด
แต่ข้อมูลไม่สามารถเปิดเผยให้ญาติและคนอื่นรู้ได้
เกรงจะมีผลเกี่ยวกับรูปคดี
ส่วนกรณีที่เด็กชายเข้ามอบตัวสารภาพ
ว่าเป็นคนร้ายที่ก่อเหตุก่อนหน้านี้
เจ้าหน้าที่ก็ยังไม่ปักใจเชื่อทั้งหมดนะคะ
ก็ยังคงต้องสอบสวนเพิ่มเติมต่อไปค่ะ